คุณผู้ชมคะความฝันของสาวไซส์เล็กเป็นจริงแล้วค่ะ
คุณเต้ยจรินพรได้เดินแบบสะบัดชายกระโปรงด้วยนะคะ

เอาไปดูภาพกันสักหน่อยซิยังไงคะ
หลายคนคงเห็นภาพกันแล้วโอ้โหจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผม
และที่สำคัญอินเนอร์เธอก็มาเต็มเล่นใหญ่เหมือนคนตัวสูงเลย
เท้าเต้ยเนี่ยก็สูงเหมือนกันนะ

ก็ดูส้นสูงของเต้ยสิ เออแต่ก็สู้นะจ๊ะก็ แซวตัวเองด้วย
เดินไปไม่แข้งขาหักอันนี้เราก็ดีใจด้วยแล้วนะคะคุณ
แต่คุณเห็นอินเนอร์แรงแบบนี้ก็ไม่ไหว

ชาวเน็ตค่ะคุณไปเหน็บเจ้าตัวแรงเลยนะว่า
แหมเต้ยเนี่ยไม่เหมาะเลยกับการเดินแบบนะคะ
เนื่องจากรูปร่างเนี่ยก็รู้รู้อยู่เธอน่ะ

แต่งานนี้นะคะสาวเต้ยก็ไม่ซีเรียสเลยค่ะ

จากเจ้าตัวค่ะก็ตั้งอกตั้งใจอย่างเต็มที่เลย
แถมมีครูดีอย่างคุณปอยตีชดาด้วยค่ะ

ก็เป็นการเดินแบบในงานแฟชั่นโชว์ครั้งแรก
แล้วก็จริงก็ตั้งแต่เด็กก็อยากที่จะเดินแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ

ตอนเดินนี่คือแบบหัวใจแบบตึกตึกตึกตึกตึกอย่างนี้เลยอะ อ๋อมี
มีคุณแม่สอนมาค่ะ
คุณแม่ก็คือพี่ปอยตีชดาค่ะ
คุณแม่บอกว่าเนี่ยต้องแบบเอาไหล่ไปไว้ข้างหลังนะ
อะไรอย่างนี้เราก็เดินออกไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

นางแบบที่เดินมาข้างนี่คือแบบสูงมาก

มาเท่านี้ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะไม่ได้ตั้งแต่ไม่ได้ตั้งแต่เกิดแต่ว่าแบบเป็นคนตัวเล็กประมาณนี้อยู่แล้วค่ะก็
ก็เอาเป็นว่ามาแนวนี้แล้วกันค่ะมาแนวตัวจิ๋วอะไรอย่างนี้
ก็เห็นโมเดลแบบสูงแล้วก็ดูอะไรแปลกบ้างค่ะ

ใช่ค่ะแต่เต้ยเองก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันอยู่ที่ความพึงพอใจของดีไซเนอร์ด้วย
ออกแบบชุดมาอยากจะให้หุ่นสาวแบบประมาณนี้ใส่